แต่พอได้มีบทบาทอะไรแบบนี้เข้ามา
ใช่ผมรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราได้ท้าทายตัวเองด้วย

จริงแล้วเรื่องนี้ถ่ายตั้งแต่กรกฎาปีที่แล้วครับ
ผมต้องเงียบมาจนถึงก่อนที่ teaser หรือ trailer จะปล่อย

แล้วทีนี้ก็คือผมอยากทำให้มันแบบเป็นเรื่องที่ว่า

จริงมีการเรียนไหมเรื่องภาษา

แล้วก็ต้องไปบินไปขอนแก่นประมาณแบบสองสามครั้ง
เพื่อไปดูว่าคนที่นั่นเขาใช้ชีวิตกันยังไง
แล้วก็ไปเดินแบบไปดูว่าคนแบบไปพูดคุยกับเขาอะไรอย่างนี้ครับผม
มันยากมากครับผม
เพราะว่าจริงแล้วอย่างที่ตะกี้ที่พี่เขาบอกไปว่า
ภาษาอีสานนะครับเวลาเราพูดอะมันจะมี
สำเนียงอีสานของหนองคายมีจังหวัดต่างๆของของของของอีสานนะครับ
มันเลยจะมีความที่แตกต่างกันอยู่นิดหน่อย
แต่ว่าเรื่องนี้เราต้องเล่นเป็นอีสานขอนแก่น
แล้วนอกจากแบบเป็นโทนแบบเสียงอีสานแบบวิถีชีวิตการเป็นอยู่นี่ล่ะ
โหเป็นรูปแบบใหม่เลยครับที่ผมไม่เคยเจอเลย
คือไปแบบต่างจังหวัดแบบที่เขาแบบบ้านนะครับไม่มีแม้กระทั่งรั้วครับ
เป็นแค่เป็นไม้กั้นธรรมดาแล้วก็เป็นดินแดง
ตอนเช้าก็จะแบบมีพาเช้าตอนเช้าเลยนะครับ
ผมก็จะต้องมีแบบเห็นคนพาฝูงควายออกไปเดินที่ทุ่งนาตอนเย็นก็แบบพาควายกลับมา
แล้วก็ที่เรียนรู้ได้คือถ้าเดินผ่านควายห้ามมองตา

ใช่ครับเขาบอกว่าห้ามสบตานะไม่งั้นจะมาทันทีเลย
แล้วเราต้องหลบให้เขาด้วยนะครับถึงแม้ว่าเราจะเป็นรถยนต์คันใหญ่
ว่าเรายืนอยู่เราต้องหลบให้เขาเพราะเขามีประมาณ
สิบสามสิบตัว
โหบินไปกลับขอนแก่นช่วงนั้นเยอะมากครับเกือบสองเดือนนะครับ
ใช่ครับ
คือจริงแล้วบินไปบินกลับถ้าเรามีงานที่กรุงเทพเราก็ต้องบินกลับมาครับ
ใช่แล้วมันค่อนข้างเหนื่อยในการเดินทางอะไรอย่างนี้ครับผม

จริงแล้วผมไม่ได้ถึงคาดหวังว่ารายได้จะเยอะหรืออะไรขนาดนั้นนะครับ
คือผมแค่รู้สึกว่าอยากให้เห็นให้คนหลายคนเห็นพัฒนาการทางด้านการแสดงของผม
มากกว่าว่าสิ่งเหล่านี้ผมก็สามารถทำได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ มีครับ
มีแบบติดติดอุทานอะไรแบบนี้มาแบบ เอ้าอะไรอย่างเงี้ยเออติดแบบเอ้าอะไรอย่างเงี้ยมาช่วงแรกๆใช่ครับ โหก็คอแบบ
พอออกมาปุ๊บเขาก็แบบโหทำได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างนี้
บอกว่าเฮ้ยนั่นนั่นแบบใช่โอบเหรอวะบอกว่าใช่ดิ
นั่นแหละคือความประสบความสำเร็จของผมอย่างหนึ่งนะเพราะว่าแบบคนไม่คิดว่า
ใช่ทีนี้มันเลยสอนอะไรผมไม่ได้

ถามถึงวาเลนไทน์ที่ผ่านมา ครับ ก็

ก็มีแค่กินข้าวเฉยตอนเย็นแค่นั้น
อ๋อ ใช่ครับ
ใช่ครับ ก็ไม่ ก็
เป็นฉลองครบรอบสามปีที่นั่นครับผม
ก็กลัวแบบสามปีห้าปีเจ็ดปีจะเกิดอาถรรพ์
โหครับผมก็กลัวเหมือนกันครับผม
แต่ว่าไม่รู้สิครับคือถ้าทุกวันนี้มันเป็นอยู่ดีชีวิตมันมีความสุขดีก็น่าจะโอเคไม่เป็นไร
มันมีความพิเศษอะไรไหมทำไมถึงได้เลือกฉลองกันที่ลอนดอน
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับคือจริงแล้วมันเป็นพี่สาวผมรับปริญญาที่อังกฤษ
แล้วทีนี้มันเลยมีเวลาหยุดเวลาหยุดช่วงหนึ่งพอดีเราเลยแบบไปรับปริญญาเขาด้วยแล้วก็แบบไปเที่ยวกับที่บ้านด้วยเลย
นี่คือแบบมีไปกันทั้งบ้านเลยบ้านพ่อแม่ผมพี่สาวแฟนพี่สาวอะไรอย่างนี้ใช่

เป็นการรวมญาติใช่เพราะว่าไม่น่าจะมีบ่อยที่คนในครอบครัวได้ไปรับปริญญาต่างประเทศนะครับ
ใช่ ก็ดีนะครับคือเขาบอกว่าปกติเวลาไปเที่ยวกับเราส่วนใหญ่จะนั่งแบกกระเป๋าส่วนใหญ่ผมไม่มีหน้าที่แบกกระเป๋าใบใหญ่สองใบ
สุดท้ายแล้วผมก็แบกกระเป๋าใบใหญ่สองใบเหมือนกันแต่แบกของแม่แทนเขาเลยต้องแบกของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
มีความแบบที่ต้องเดินทางไปตะเร็งนู่นนี่นั่นไปหลายที่ครับ ใช่ครับ
จริงแล้วมันไม่ได้พิเศษอะไรมันก็เป็นวันวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันก็กลับมาครบรอบอีกหนึ่งวันแล้ว
แล้วคือเราไม่ได้แบบมีของอะไรให้กันคือปีนี้มันเป็นปีที่แปลกไปอีกหนึ่งปีแล้วกันที่เพราะว่าเราได้มาอยู่ที่นี่ครับ
อ่าใช่มันแบบทุกปีมันจะอยู่แค่กรุงเทพหรืออะไรอย่างเงี้ยปีนี้มีโอกาสได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ในปีต่อๆไปต้องมีแบบเป้าหมายที่ใหญ่กว่านี้
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับมันขึ้นอยู่กับช่วงเวลาว่าช่วงนั้นเราทำอะไรอยู่มากกว่า
ใช่ถ้ามีโอกาสก็คงได้ไปหรือว่าไม่ได้ไปมันขึ้นอยู่กับช่วงเวลาตอนนั้น
เขาทำงานเหมือนร้อนงานครับเหมือนร้อนเงินร้อนเงินใช่ครับผม
คือเห็นช่วงนี้มีละคร มีรายการร้องเพลง มีรายการใหม่อีก มีนู่นนี่นั่นอีกอะไรอย่างนี้
ผมรู้สึกว่าเออร้อนเงินเหมือนกันเนาะ ใช่รับเยอะแต่ว่าก็ดีครับผม
คือเวลาเราเห็นใครได้งานเยอะเราก็รู้สึกว่าดีใจกับเขาเพราะว่ามันเป็นช่องทางเป็นโอกาสหลายอย่างของเขา
ใช่ครับก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพว่าเขาจะนอนไม่พอหรืออะไรอย่างนี้บ้าง
ใช่ครับ ไม่มีหรอกครับเพราะว่ามีบ้างเวลากินข้าวกันหรือว่าไปรับไปส่ง
ไม่ค่อยมีคือผมก็ช่วงนี้ผมถ่ายละครนะครับผมก็เลยแบบต้องไปทำ ถ่ายละครอะไรอย่างนี้ก็ไม่ค่อยได้มีเวลา
ประมาณนั้นนะครับคือมีงานดีผมก็ดีใจ